เห็นกระแตสุภาษรเขาก็เต็งลูกออกงาน

หยอกเล่นนะคะพาไปดูกระแตสุภักษรค่ะ
พาลูกออกงานแต่ว่ากระเตงลูกไม่ได้แล้วนะคะ
เพราะว่าลูกเขาโตเป็นนุ่มเป็นสาวกันแล้ว ใช่
แป๊บเดียวหลานวงการบันเทิงเป็นนุ่มเป็นสาวแล้วค่ะ
แล้วต้องบอกเลยกระแตสุภาษรนี่สวยทุกยุคทุกสมัยจริงนะคะ
แล้วก็ลูกเริ่มโตเป็นนุ่มเป็นสาวแล้วแต่แม่กะแตก็ยังสวยเสียหุ่นดีเหมือนเดิม
มากับสามีคุณหลุยไงเออนี่ไงลูกเขาสองคนค่ะ
สาวกะแตก็พาลูกสาวน้องเจ้าขานะคะกับลูกชายน้องเจ้าคุณค่ะ
เออถาม

จะมีโอกาสเข้าวงการตามรอยคุณแม่หรือเปล่า

อย่างลูกสาวเนี่ยค่ะชอบเข้าครัวทำกับข้าวชอบงานศิลปะค่ะ

ลีลาการไหว้ของลูกชายที่มันเด็ดดวงจริง

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

อยากเป็นแบบดาราเหมือนคุณแม่ไหมคะ?

ไม่รู้ คนนี้

ติก เป็นพวกแบบว่าเออเป็นสายกีฬาทำอาหารอะไรอย่างนี้ อืมนะคะ
ก็โตวันโตคืนจริงๆนะคะ ส่วนกระแตก็สวยเหมือนเดิมนะหุ่นดีอะ สวยเหมือนเดิมเหมือนตอนที่เล่นละครตอนนี้ก็น่า
ตาเหมือนเดิมเขาทำยังไงเนาะ แล้วเขาสาวเหนือเนาะสวยผิวดีอะ อืมสุดยอดไปเลย
อยู่บ้านเลี้ยงลูกแต่ไม่โซมเลยนะ

เพิ่งห่างหายไปเพราะว่าบันเทิงไทยรัฐก็ยังคิดถึงอยู่เหมือนเดิม ใช่